เมื่อวานตรวจสลากกันไปแล้วใครถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างยกมือ
ทำไมเราสองคนเงียบกริบเลยทีมงานของเราก็เงียบกริบเลย

คนส่วนใหญ่ไม่ถูกฮะแต่ใครถูกเนี่ยก็แสงความยินดีด้วย
แม้ว่าเมื่อวานจะออกสลากกันไปแล้วแต่เรามีข่าวแปลกให้คุณผู้ชมไว้ดู

กลัวลืมนะฮะนี่ฮะข่าวแปลกข่าวนี้คุณผู้ชมค่อยดูให้ดีนะฮะ
ว่าต้นต้นนี้เนี่ยเหมือนอะไรตอนนี้คุณยังอาจจะดูไม่ออก
นี่ค่อยดูค่อยพิษและถ้าผมบอกไปคุณผู้ชมจะบอกเออใช่
นี่ฮะเหมือนอะไรรู้ไหม ปู่ฤาษี เหมือนอะไรคะ
คุณผู้ชมฮะเหมือนปู่ฤษีนี่คือมีคนเข้าไปที่ร้านส้มตำใบข่อย
ที่ริมถนนพิชัยบรณรงค์สงครามที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีนะฮะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ปลูกต้นเสน่หนางพิมพ์เป็นไม้มงคลเอาไว้เป็นต้นเล็กนะครับ
วางอยู่บนตู้เลยแล้วก็เขาเชื่อว่าจะส่งเสริมความมีโชคมีลาบเรื่องของการค้าขาย
ปรากฏว่าเจ้าของร้านลาบเป็ดที่อยู่ใกล้ๆกับร้านส้มตำนะฮะก็คือพี่วิรเศษวาตดาเนี่ย
เขาฝันเขาเล่าให้ฟังนะกลางคืนที่นั่งกิน กิน ข้าว ที่ร้านลาบของตัวเขาเองเนี่ย ข้างร้านส้มตำนี่แหละนะครับอยู่ใกล้ๆกับ
เขาเห็นต้นไม้ไม่ได้ฝันนะคือเขานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านลาบของเขาเอง
แล้วก็มองไปมองมาเห็นต้นไม้ที่ร้านส้มตำใบข่อยต้นนี้แล้วก็รู้สึกเออสวยดี
แล้วพี่เขาเอามาวางเป็นสิริมงคลก็เลยเดินมาดูปรากฏว่าพินิษฐ์ไปพินิษฐ์มา
เป็นใบหน้ามีคิ้วมีตามีจมูกมีเคราวนี่คุณภาพนิ่งเนี่ยยิ่งเหมือนคุณดูสิเหมือนเลย

ใช่พอทีมข่าวของเราเอาพ่อปู่ฤษีหรือครูฤษีมาเทียบนะฮะ
คล้ายเลยคุณคล้ายพ่อปู่หรือว่าพ่อแก่ยิ้มเลยนะครับลักษณะของการเคี้ยวหมากเนี่ยคล้ายเลยนะครับ
ทีนี้พี่วิรเศษเขาบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบแปลกตาดีแล้วก็ชอบเพราะปกติเป็นคนที่บูชาพ่อแก่อยู่แล้ว
แล้วก็แขวนพ่อแก่ติดตัวเป็นประจำนะฮะก็เลยขอบูชาต้นเสน่หนางพิมพ์ต้นนี้ทันทีนะครับ
เจ้าของร้านส้มตำก็ใจดีนะบอกให้ในราคาสามร้อยบาทเองทีนี้พี่วิรเศษเนี่ยเขาไปขอเงินกับแฟนที่ร้านลาบเขามา
แล้วก็ให้ไปเลย สามร้อยเก้า บาทตัวเลขเป็นมงคลด้วยนะครับและทีนี้พี่วิรเศษเนี่ยเขาก็จะเอาต้นพ่อแก่
เขาเรียกแบบนี้เลยนะฮะต้นพ่อแก่ไปไว้ที่ร้านลาบของพี่เขาเองนะครับ
ถ้ามองดีคล้ายพ่อแก่เลยบางคนอาจจะเห็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
บางคนเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเหมือนนกฮูกเหมือนกัน
อันนี้มันก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน